แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เลย
นั่นก็คือเรื่องของชาวต่างชาติชาว อังกฤษอืม
คือจริงเนี่ยเขาก็เหมือนกับมาใช้ชีวิตวัยเกษียณอยู่ที่เมืองไทย
และปรากฏว่าช่วงปีใหม่เขากลับไปที่อังกฤษ
แล้วก็กลับมากลับมาเมืองไทยได้แค่วันเดียว
คุณผู้ชมเชื่อไหมเขาถูกยิงถูกยิงจนตายนะคะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้มันต้องกลายเป็นข่าวใหญ่และเป็นชาวต่างชาติซะด้วย
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามสืบเสาะหาว่าใครเป็นมือยิงกันแน่
สุดท้ายล่าสุดมอบตัวแล้วนะคะ
เราก็ต้องไปถามแหละไปดูกันหน่อยว่าเหตุจูงใจในการทำครั้งนี้ของเขาคืออะไร
คุณผู้ชมคะนี่แหละค่ะอะลองไปดูนายคนนี้
จับได้นะคะคือยอมมอบตัวเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ก็เดี๋ยวลองไปดูกันหน่อยบรรยากาศบางช่วงบางตอน
ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาพูดว่ายังไงว่าทำไมเขาถึงต้องก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
พี่ครับ พี่ตั้งใจยิงเขาเลยไหมหรือว่าแค่นี้เฉย
คุณผู้ชมได้ยินที่เขาบอกไหมคะ ถามผู้สื่อข่าวถามอยากพูดอะไรไหมพี่
สิ่งที่เขาพูดคำแรกคือขอโทษสังคม

สังคมก็แค่พิพากษาแล้วก็ตำหนิการกระทำของคุณ
แต่เอาจริงมันก็คือการขอโทษครอบครัวของเขาแล้วก็คนตายนั่นแหละ
คือสิ่งสำคัญใช่และเดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูว่าเหตุผลของเขา
มันคืออะไรในการยิงกันครั้งนี้ไม่น่าเชื่อจริง
นายคนนี้นะคะชื่อว่านายบิ๊กหรือนายอภิชาบุญสวัสดิ์

คุณผู้ชมจะเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเข้าไปยิงเนี่ย
เรียกว่ายิงแบบแม่นมาก
ประวัติของเขาเขาเป็นนักกีฬายิงปืนรณยุทธ์อายุ สามสิบสอง ปีด้วยนะคะ
หลังจากก่อเหตุยิงในเนลลูอิสโรเจอร์
อดีตวิศวกรชาวอังกฤษอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
แม้เจ้าตัวจะเอ่ยปากขอโทษแน่นอนว่ายังไง
ก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
ถูกตำรวจคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.ห้วยใหญ่ที่ชลบุรี

ขนาดเก้ามมที่เจ้าตัวใช้ในการก่อเหตุ

ในบิ๊กเนี่ยรับสารภาพและเล่าแบบนี้บอกว่า
ถ้าเอาจริงเนี่ยผมไม่ได้รู้จักกับคนตายหรอก
เอ้าแล้วเกิดอะไรขึ้นไปยิงเขาทำไม
มันมีเรื่องกระทบกระทั่งกันบนท้องถนนนี่

เขาบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเขาขับรถเก๋งสีขาวออกมา
แล้วจังหวะที่เขาจะขับรถชิดซ้าย
เลี้ยวเข้าบ้านพักต่อท้ายรถกระบะคันหน้าอยู่

แล้วเจ้าตัวเล่าแบบนี้ในบิ๊กบอกว่า
ตัวผู้ตายเนี่ยคือขี่รถมอเตอร์ไซค์ตามหลังมา
มีการบีบแตรเหมือนไล่เขาและทุบรถของเขาด้วย

เขาก็เลยพยายามเรียกให้ทางด้านนายเนลลูอิสเนี่ย
ลงมาแล้วหยุดรถแล้วมาพูดคุย

แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นตามคลิปวงจรปิดค่ะ

แต่ยังว่านะคะคุณผู้ชมคะนี่เป็นคำกล่าวอ้าง
ของผู้ก่อเหตุตัวผู้ตายเองก็เสียชีวิตแล้ว

นั่นก็คือคลิปหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเขามีการไปเบียดกันตรงไหน
ไปลงมามีจังหวะพูดคุยกันหรือเปล่า
แต่ภาพคลิปที่มีการถูกเปิดเผยออกมา
ตามหน้าสื่อก็คือรถมันเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา
คุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยรถมันเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา

ที่เขามีการไปทุบรถไปพูดคุยกัน
จนเป็นเหตุเหมือนมีปากเสียงแล้วยิงกัน
แต่อย่างไรก็ตามเกิดเป็นเหตุให้มีคนตายขึ้นแล้ว
เรื่องของคดีนะคะตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
และพรบออาวุธปืนทั้งครอบครองพกพายิงปืน
ไม่มีเหตุอันควรในบิ๊กไม่ประสงค์ที่จะทำแผนนะคะ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะตำรวจจะคุมตัวส่งสารฝากขัง
ทีนี้จะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคะที่เขาเป็นคนดูแล
ซึ่งก็เป็นคนดูแลเป็นเหมือนแม่บ้านคนสนิท
ออกมาบอกแล้วนะคะว่าตอนนี้ทางครอบครัวนะคะ
ของผู้ตายทราบเรื่องแล้วซึ่งอยู่ที่อังกฤษ

ให้มาจัดการเรื่องของศพค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวทางฝั่งผู้ตายเองก็ตกใจ

แค่เรื่องขับรถกันจริงเหรอ